คุณผู้ชมครับเมื่อวานหากใครได้ติดตามข่าวในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำแล้ว
ก็จะได้รับทราบแล้วล่ะว่ามีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเกิดขึ้น
ถ่ายหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่โอ้โหหน้าตาแทบจำไม่ได้ว่าสภาพเดิมเป็นอย่างไร
คือบวมหมดเลยค่ะและมีสีคล้ำคือตานี่ปิดมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่นะครับแล้วลักษณะเหมือนเลือดไหลเลือดออกนะฮะ
แล้วก็ลอยช้ำลอยบาดเจ็บเต็มตัวไปหมด
เอาหมอนปิดบังร่างกายเพราะกลัวว่าจะถูกผู้ชายทำร้าย
ส่วนผู้ชายเองเราได้ยินแต่เสียงในคลิปนะฮะในไลฟ์สดนี้
ผู้ชายพูดถึงเรื่องงานพูดถึงเรื่องของญาติ
พูดถึงเรื่องของผู้ชายคนอื่นที่ผู้หญิงไปคบหา
แล้วก็ขู่ไว้แบบนี้บอกว่าคืนนี้ขออภัยคุณผู้ชม
คืนนี้มึงตายแน่มึงไม่รอดแน่คืนนี้
อย่าหวังว่าใครจะมาช่วยได้
แล้วก็มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้กูทำงานกูเครียด

นี่ฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปที่ถูกโพสต์ออกมา
แล้วก็ไลฟ์ที่ถูกไลฟ์ออกมา
จนทำให้แหม่ม โพดำเอา ไลฟ์ สด มาลงหน้าเพจ กูช่วยมึง ทาง ไหนบ้าง
แล้วก็บอกว่าช่วยกันหน่อย
มีเหตุทำร้ายขู่ฆ่าผู้หญิงน่ากลัวและโหดมาก
ใครรู้จักคอนโดช่วยแจ้งตำรวจไปช่วยที
คลิปแล้วรัวเลยเกิดจากอะไรไม่รู้
แต่ที่ทำมันแย่มากขอให้มีคนไปช่วยทันนะ
เพราะกลัวผู้หญิงจะถูกฆ่า
ฟังบางส่วนของคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้หน่อยฮะ

มึงอยากให้กูเป็นอย่างนี้
เหรอ หืม ไม่อยาก เขาติด

กูช่วยมึงทางไหนบ้าง

วันนี้มึงตายกับกูแน่นอน
ทุกทางทุกทางเหรอ
มึงควรรับอะไรรู้ไหม หืม

นี่คือรอบที่สามที่กูถามความจริง

ดีนะมีดไม่คมแต่เกิดอะไรขึ้น
มึงรู้จักกูน้อยไป
ถ้ากูจะประจานมึงอะนะ
ครอบครัวมึงและมึงทำกับกู

ฟังนะ ฟังนะ
นี่แหละครับเมื่อกี้ก็เป็นคลิปหนึ่ง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ชายไหม

นะครับแล้วก็สภาพที่ประชาชนที่คนดูไลฟ์เห็นก็คือไลฟ์นี้

เห็นสภาพของผู้หญิงหน้าตาบวมปูด

มีเลือดเกลอะกรังตามเส้นผมและใบหน้าเต็มไปหมดเลย
แล้วก็แขนเขินของเธอมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยนะฮะ
บางคนบอกว่าโอ้โหดูเหมือนนิ้วขาดด้วยหรือเปล่า
และเธอพยายามที่จะเอาหมอนปกป้องตัวเอง
ในขณะที่ผู้ชายเองก็ด่าเธอไปด่าเธอไป
และบังคับให้เธอตบหน้าตัวเธอเองด้วย
ผู้ชายยังพูดถึงเรื่องของงาน
บอกว่าทำงานมาอย่างหนักหาเงินมาดูหาเงินมาเลี่ยงอะไรเนี่ยครับ
ยังพูดถึงญาติญาติของผู้หญิงนะคอยกีดกัน
และยังพูดถึงเรื่องของผู้ชายคนอื่น
ที่บอกว่าผู้หญิงไปคบหาด้วย
หลายเรื่องประมาณ สิบหก นาทีสำหรับคลิปที่เกิดขึ้นบนที่นอน

จนกระทั่งแหม่มโพดำเอามาลงไว้
คนในโลกโซเชียลพยายามควานหาตัว
โดยย้อนรอยไปดูซิว่า
คือในคลิปที่เผยแพร่ออกมาทั้งหมดในแหม่มโพดำเนี่ย
มันมันจะมีหลายคลิปด้วยกันนะคะมีประกอบ
มีประกอบไปด้วยทั้งคลิปจากการไลฟ์สด
แล้วก็หลังจะเป็นคลิปที่ถ่ายเป็นช่วง

ใช่ครับแต่ตอนไลฟ์สดทุกคนเห็น
ทุกคนอยากจะช่วยอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้
ตอนนี้กำลังโชคชะตาชีวิตอยู่ที่ไหน
เป็นตายร้ายดีอย่างไรและอยู่จุดไหน
พยายามจะไปถึงตัวให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ให้ได้

เพราะผู้ชายคนนั้นเขาขู่ฆ่าไว้ว่าคืนนี้มึงตายแน่นะครับ

ชาวโลกโซเชียลพยายามที่จะควานหาผู้ชายคนนี้เป็นใคร

จนกระทั่งทราบที่เกิดเหตุกันแล้ว
เป็นห้องเล็กที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ทับสองสามสี่ ชั้น สิบสาม
คอนโดลุมพินีปาร์คอยู่ซอยนวมินสามสิบหกกรุงเทพ
ชายผู้ก่อเหตุคือนายชัยชนะสิริชาติหรือว่าเอ็ม

เปิดเฟซบุ๊กสอนเรื่องการค้าเงินตราต่างประเทศ
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นแฟนสาวชื่อกาน่า

เจ้าหน้าที่บุกไปหน้าห้อง

พยายามเจรจาต่อรองอยู่หน้าห้อง
เคาะประตูเพื่อให้ผู้ชายในห้องหรือนายเอ็ม
เปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่มาถึงหน้าห้อง
ก็ยังคงได้ยินเสียงชายหญิงทะเลาะกันดังลั่น
เขาเรียกนายเอ็มนายเอ็มไม่ยอมเปิดประตูห้อง
จึงต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่ง

เกือบสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมง
นายเอ็มจึงยอมเปิดประตูออกมา
แต่ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปในห้องได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น

เพื่อที่จะเข้าไปปฐมพยาบาลแฟนสาวที่ถูกทำร้าย
คือเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมบอกว่า
เรื่องของการจับกลุ่มก็ว่ากันไปเอาไว้ก่อน
แต่ว่าขอเถอะขอไปช่วยชีวิตของผู้หญิงคนนี้หน่อย
เห็นว่าอาการค่อนข้างจะสาหัสเหลือเกิน
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ก็คือนายทรงวุฒิซ่อมจันทึกอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่
ได้เป็นคนเดียวที่เข้าไปปฐมพยาบาลหญิงสาว
ที่ได้รับบาดเจ็บภายในห้องแห่งนี้นะครับ
และท้ายที่สุดก็นำตัวนายเอ็มออกมาจากห้อง
แล้วก็ไปที่สนบึงกลุ่ม
ส่วนตัวผู้หญิงเองรีบพาไปส่งที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ทางด้านของนายทรงวุฒิซ่อมจันทึกอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
คนคนเดียวที่สามารถเข้าไปในห้องได้
เป็นคนแรกเลยที่เข้าไปเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช่เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าอย่างไรบ้างนะฮะ
บอกว่าพอเข้าไปเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่เขาจะต้องเข้าไปดูเลย
คือผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บตามคลิป
เพราะว่าพอเข้าไปถึงเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าที่เห็นลักษณะทั้งหมดเลย
มีแผลชะกันที่ศีรษะ
ก็คือเป็นรอยเจาะลึกและมีเลือดไหลออกมาค่อนข้างเยอะ

ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บจากของมีคม
เป็นลักษณะของการถูกตัดแต่ว่ายังไม่ขาดนะ
ใช่ครับก็ตอนแรกในโลกโซเชียลนะฮะ
ในโพสต์ในคลิปที่เขาเห็นนิ้วมือของผู้หญิง
บอกโอ้โหโดนตัดนิ้วมือไปแล้วนะครับ
แต่ว่าอาสาสมัครกู้ภัยบอกว่ายังไม่โดนตัดนะ

ซึ่งในช่วงของการปฏิบัติงานในห้อง

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ตัวเขาเองนะใจก็ตุ้มต่อมเหมือนกันนะ
ในช่วงที่ช่วยผู้หญิงเขาก็พยายามพูดคุย

แล้วเขาคอยสังเกตนะว่ามีอะไรอยู่ในห้องบ้าง

เลือดที่มันสาดกระเด็นไปทั้งที่กำแพงทั้งตามพื้นต่าง
อาวุธกู้ภัยบอกพยายามมองหา
ไม่เจอพวกอาวุธมีคมต่าง
เห็นขวดเบียร์แต่ขวดเบียร์ไม่ได้แตกไม่ได้เป็นปากฉลาม
แล้วก็พยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถามเรื่องราวชีวิตของเอ็มเกิดอะไรขึ้น
เอ็มเขาก็เหมือนระบายเหมือนกันนะ
ว่าเขาเครียดจากทุกเรื่องในชีวิต
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องผู้หญิงทั้งเรื่องที่แฟนเขาไปนอกใจ
ใช่ค่ะก็ทำให้ทางด้านของกู้ภัยรายนี้ก็พอที่จะสรุปเหตุการณ์
แล้วก็ออกมาเล่าให้เราฟังนี่แหละนะคะก็คืออย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป
มีเรื่องงานเรื่องงานนี่คือเขาบอกว่าเขาเปิดการสอนไป
แล้วก็อาจจะไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้ในเรื่องของการเทรดหุ้นต่าง
แล้วก็นี่แหละเขาบอกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทำร้ายร่างกายก็เกิดจากความหึงหวง แต่ว่าในช่วงของการที่เขาเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสังเกตเห็นว่านายเอ็ม ใช่ฮะ
ลักษณะเป็นห่วงเป็นใยผู้บาดเจ็บมากพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีพูดออกมาบอกแม้ตัวเขาจะทำร้ายร่างกายแฟน
แต่เขาบอกเขารัก แฟนมาก ตลอด ระยะเวลา สี่เดือนที่คบ กันมา มี ไอเด็ก ปลอม คนเดียว ที่ ทำให้ ล้ม
มีความผูกพันกันมาก
และท้ายที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะขอนำตัวผู้หญิงเนี่ย
เพื่อที่จะไปรักษาพยาบาลและนายเอ็มก็ยินยอมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวผู้หญิงออกมานอกห้อง
พันผ้าโพกเรียบร้อยแล้วนะ
คือ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ผู้หญิงยังสามารถที่จะลุกขึ้นได้ก็พยุงพยุงกันออกมา
ออกมาหน้าห้องเจ้าหน้าที่มูลิธิต่าง
ก็รีบที่จะนำเธอขึ้นรถเข็นไปส่งโรงพยาบาลนพรัชราชธานีเลยนะครับ
จากนั้นตำรวจก็ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมนายเอ็มกว่า๑ชั่วโมงเหมือนกัน
นายเอ็มจึงออกมานะครับ
แล้วก็ตำรวจควบคุมตัวนายเอ็มไปโรงพักบึงกลุ่มทันทีนะครับ

ทางโรงพยาบาลแจ้งไว้เมื่อคืนนี้บอกว่าเบื้องต้นสามารถให้การพูดคุยได้ปกติ
ไม่พบกระดูกส่วนไหนหัก

แล้วก็รอยช้ำอย่างรุนแรงที่ใบหน้าจนปูดบวม

คุณหมอให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะครับ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายชัยชนะมาที่สนบึงกลุ่ม
ก็ได้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

จึงนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันผลอีกครั้งนะครับ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาสอบปากคำนายชาชนะที่สนบึงกลุ่มด้วยตนเอง

ใช้เวลาในการสอบปากคำนายชัยชนะสามสิบนาที
นายชัยชนะให้การไม่รู้เรื่อง
เนื่องจากยังมีอาการเมายาบ้าอย่างหนัก

พูดจาไม่รู้เรื่องได้แต่ร้องไห้
จึงต้องนำตัวไปควบคุมขังไว้ก่อน
เพื่อที่จะให้หมดฤทธิ์ยาก่อน
ถึงจะสามารถที่จะสอบปากคำได้
นายเอ็มยอมรับกับพลตำรวจเอกวิรัชัย
บอกว่าใช้ไม้กวาดตีไปที่ใบหน้า
และร่างกายผู้บาดเจ็บหลายครั้งเพราะหึงหวง

พลตำรวจเอกวิรัชัยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า

รอให้ส่างจากฤทธิ์ยาบ้าซะก่อน
เพราะว่าตรวจพบยาบ้านในร่างกาย
เรื่องต้นตำรวจก็ต้องดำเนินคดีรวมสี่ข้อหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
กักขังหน่วงเหนียวนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้ปรากฏภาพผู้อื่นอันจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออับอาย
แล้วก็เรื่องของการเสพยาบ้า
แล้วก็ตรวจสอบประวัติยังพบว่านายเอ็มนั้น
เคยต้องโทษคดีรักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ในท้องที่สนบึงกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยนะครับ
นี่ลักษณะของนายเอ็มที่กำลังถูกสอบปากคำอยู่

ในช่วงเวลานั้นนะแล้วก็ผ่านไปแค่ สามสิบ นาทีเองนะแป๊บเดียว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำไปสงบสติอารมณ์ไปคุมขังไว้ก่อน
ทางโซเชียลเขาก็ตรวจสอบย้อนดูประวัติของนายเอ็มว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเขาเปิดเพจเกี่ยวกับการลงทุนสอนเกี่ยวกับการลงทุน

มีเรื่องของการสัมมนางานสัมมนางานสอนต่าง
เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเงินตราต่างประเทศเนี่ย
และที่ผ่านมาเขาก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง

ก็คือจากการสอนการลงทุนเงินตราต่างประเทศ
แล้วก็เปิดคอร์สให้แก่ผู้ที่สนใจ
แต่ทีนี้พบว่าที่มันมีปัญหาที่เขาบอกว่า

เพราะว่าล่าสุดเขาประกาศในเพจไปบอกว่า
เปิดคอร์สให้แก่ผู้ที่สนใจ
สนใจเรียนเกี่ยวกับลงทุนเงินตราต่างประเทศ

ใครที่อยากเรียนกับเขาต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคอร์สนะ
เก็บเงินไปแล้วระดมทุนไปแล้ว
แต่ทีนี้เขาไม่ได้สอน
ก็เลยทำให้คนเหล่านั้นหลายร้อยคนนะคะ
ที่ลงเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยากจะมาเรียนกับเขาเนี่ย
แจ้งความไปเจอแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สนทองหล่อ
บอกว่าเป็นผู้เสียหายจากการที่ถูกหลอกลวง

เพราะว่าเงินทั้งหมดที่รับมาเป็นมูลค่าหกล้านบาท
เขายังไม่ได้สอนเลยเขาบอกเขาเครียดมากเรื่องนี้
นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ก็ต้องรอนะคะ
รอการสอบสวนจากตำรวจว่านี่เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า
ทำให้เขาเครียดจนทำให้ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ท้ายที่สุดนะครับคนในโลกโซเชียลตำรวจเจ้าหน้าที่
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้หญิงให้รอดพ้นจากความตายได้
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายแบบนั้นอยู่ไปอีกหน่อยอาจจะบาดเจ็บสาหัส

ใช้เวลาทั้งหมดก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะ

หลายคนอาจจะถามว่าตอนนี้สอบปากคำเพิ่มเติมไปถึงไหนแล้ว
อาการผู้หญิงเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงเช้าถ้ามีความคืบหน้า
เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับเพราะว่า